พอพูดถึงอย่างนี้เมื่อสักครู่ฟังกันไปแล้ว
ฉายาของคุณแอฟทักษะอองใช่ไหมคะกุลสตรองนั่นเองค่ะ
เราก็ไปเจอพี่แอฟที่งานเนี่ยเราก็ขอสัมภาษณ์หน่อยละกัน
ฉายาที่ได้รับมาในปีนี้นะคะ
พี่นักข่าวจัดให้ว่าเป็นคุณแม่ที่แข็งแรง
แล้วก็ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาได้จึงได้ฉายากุลสตรอง
พี่แอฟจะรู้สึกยังไงบ้างกับฉายานี้นะคะ
รวมไปถึงต้องเรียกว่าอะไรล่ะคนที่มีข่าวด้วยละกันนะคะ
อย่างคุณแมทเนี่ยก็โดนฉายาว่ารักซ้อนไม่ย้อนแล้วจ้า
งานนี้พี่แอฟของเราจะสตรองขนาดไหนไปฟังค่ะ
ออกเสียงให้ชัดนะ สตรอง สตรองครับสตรอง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

คือตอบเท่าที่เรื่องของตัวเองจะพูดได้